ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุสลดนะคะ
ครอบครัวร่ำไห้เลยค่ะไปกอดร่างไร้วิญญาณ
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีรถบรรทุกเบรกแตก

โอ้โหชนวินาทสันตโลหลายคันมาก
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ขี่จักรยานยนต์

ถูกลากร่างล้อทับจนเสียชีวิตคาถนนนะคะ
นี่ค่ะทั้งสามีและลูก
ก็นั่งร่ำให้กอดร่างไร้วิญญาณของนางสุปรานีขวัญสกุล

โดยร่างเธอยังติดอยู่ที่ล้อด้านหน้าซ้ายของรถบรรทุกหกล้อ
คือสภาพนะคะเอวบิดผิดรูปไปแล้ว
ทะเบียนหนึ่งกไก่ดชดาสี่แปดเก้าแปดพัทลุงล้มตะแคงอยู่

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องพยายามใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างผู้ตายออกมา
โดยอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นที่ใกล้ทางรถไฟนาป้อถนนสายบ้านควนควนปริงนะคะ

ในที่เกิดเหตุค่ะยังเห็นมีถุงกับข้าวอยู่เลย
แล้วก็ทรายเนี่ยกระจายเกลื่อนทั่วบริเวณ

จากการสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่า
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่งกลับจากซื้อกับข้าวที่ตลาดค่ะ
บรรทุกทรายมาเต็มคันคันนี้เบรกแตก
ทีนี้พอเบรกไม่อยู่ก็พุ่งชนกวาดทั้งรถจักรยานยนต์
รถเก๋งที่ขับอยู่ด้านหน้าอย่างแรง

ถูกชนแล้วลากไปกับรถล้อทับจนเสียชีวิต
ซึ่งหลังเกิดเหตุคนขับรถบรรทุกเดินทางไปมอบตัวที่โรงพักด้วยนะคะ
แล้วก็พบว่ารถบรรทุกแซงมาทางซ้าย
ก่อนที่จะชนรถเก๋งนะคะเนี่ย
คือตอนนี้น่าจะรู้ตัวว่าเบรกแตกแล้วอะพยายามที่จะหยุดมันหยุดไม่ได้
แล้วก็ชนทั้งรถเก๋งทั้งรถจักรยานยนต์ทำให้มีคนเสียชีวิตนะคะ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะสอบปากคำคนขับรถหกล้ออย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็เจ้าของรถที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดเพื่อหาสาเหตุค่ะ
ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็ให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะคะ